พาไปดูคู่หวานในวงการบันเทิงเขาเต้นเพลงดกก้นกันหน่อยค่ะ
หวานแค่ไหนไปดูกันค่ะกับช่วง
ดอกก้นนะอะดอกก้นนะอะดอกก้นดอกก้นดอกก้นนะ
ติเนี่ยเห็นหนุ่มป๊อกเขาโชว์สเต็ปเพลงดกก้นของตัวเอง
แต่คราวเนี้ยเต้นฉลอง แฮชแท็ก ดกก้น challenge หกสิบหก ล้าน
มันก็ต้องพิเศษประมาณเนี้ ดกก้นนะดก
ดกดกดกดกดกดกก้น ดกก้น
ดกดกดกดกดกดกก้น ดกก้น ดกดกดกดดกก้น ดกก้น ดกดกดกดดก ไอไอไอไอ ดกกันนะอะดกกันนะดกกันยังไงให้หวานเวอร์เบอร์แรงขนาดเนี้ย
มาครบเลยป๊อกกี้หมากคิม
อุ๊ยจะเหลือก็แต่คู่ของณเดชน์ยายา
รออยู่นะจ๊ะ อย่าให้นานเกินไป